คุณผู้ชมคะยังช่วยกันตามหาแล้วก็ยังไม่เจอเลยค่ะ
หลวงปู่ถาวรนะคะที่หายตัวออกไปจากวัด
ก็ไม่รู้ว่าไปหลงที่ตรงไหนของแม่น้ำโขงอะค่ะ
คือตัวโยมแม่เนี่ยก็เชื่อว่าหลวงปู่ถาวรน่าจะยังมีชีวิตอยู่
แต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าโอ้โหขนาดนี้แล้ว
หลวงปู่อาจจะมรณภาพไปแล้วอาจจะไปตกน้ำในแม่น้ำโขง
แล้วก็มีช่วงที่เป็นน้ำวนอาจจะมรณภาพไปแล้วหรือเปล่า
แต่เขาก็มองว่าเป็นเรื่องของความอาถรรพ์ไหมเนี่ยคือหลวงปู่ถาวรนะคะ
คือด้วยความที่เขามองว่าเหมือนหลวงปู่ถาวรเนี่ยไปสร้างกุฏิบนที่ที่ไม่ควรสร้าง
แล้วก็ไปสร้างเหมือนกับปิดถ้ำพญานาค เพื่อแก้อาถรรพ์
เพื่อให้เจอหลวงปู่ถาวรก็เลยนี่ค่ะไปรื้อกุฏิเลยค่ะนี่นะคะ
ไปรื้อกุฏิที่อยู่บนเขาที่วัดห้วยหมากใต้อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
เพราะเชื่อว่าที่หลวงปู่ถาวรหายตัวไปอาจจะเป็นเพราะว่าหลวงปู่เนี่ย
โบกปูนปิดปากถ้ำพญานาคแล้วก็สร้างกุฏิครอบเอาไว้
แต่คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราบอกว่าแปลกจริงนะคะ
พอทุบกุฏิเสร็จเรียบร้อย มีปรากฏการณ์เมฆเคลื่อนตัว
แล้วลักษณะของเมฆคุณผู้ชมลองดูค่ะ ชาวบ้านบอกว่า
คล้ายพญานาคเจ็ดเสียนนี่นะคะ แล้วก็หันหน้าไปทางแม่น้ำโขง
แบบนี้คุณผู้ชมลองสังเกตนี่ค่ะเหมือนกับเป็นเจ็ดเซียนของพญานาค
ชาวบ้านบอกโอ้โหประหลาดใจเลยนะคะ ก็เลยเชื่อว่าพญานาคท่านคงจะพอใจ
ทุบกุฏิหลังนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยเริ่มมีความหวังกันแล้ว
ครับว่าจะเจอหลวงปู่ถาวรไม่ว่าจะเจออย่างมีชีวิตอยู่
หรือว่ามรณภาพก็ตามก็มีความหวังว่าน่าจะเจอแล้วล่ะ
แต่ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ก้อนเมฆค่ะ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ
ที่ญาติของหลวงปู่ถาวรเขาอยู่ดีก็เกรงตัว นางทองคำอายุสี่สิบห้าค่ะ
เกรงตัวเหมือนกับมีอะไรมาสิงร่าง ตอนที่ชาวบ้านกำลังทำพิธีขอขมา
ก่อนทุบกุฏิบนเขาในวัดห้วยหมากใต้ นี่นะคะ แล้วก็บอกว่า
ปู่พญานาคศรีสุโธมาประทับร่าง แล้วบอกว่าหลวงปู่ถาวรหายตัวไปตอนนี้เนี่ยนะ
ไปอยู่ใต้เมืองบาดานในแม่น้ำโขง กำลังบำเพ็ญภาวนาไม่ยอมขึ้นมา
ส่วนสาเหตุที่หลวงปู่ถาวรหายไป นางทองนางทองคำคนนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าเพราะหลวงปู่ถาวรเดินตามแสงลูกแก้วลงไปบำเพ็ญเพียร
แล้วก็ชี้ไปที่องค์พระที่กุฏิบนเขา
บอกว่าบริเวณขวามือขององค์พระเป็นปากถ้ำพญานาค
หลวงปู่เอาปูนมาโบกทับทำให้พญานาคขึ้นลงไม่ได้นี่นะคะ
ครับ จากนั้นเนี่ยนางวารีวัยเก้าสิบสามปี
แม่ของหลวงปู่ถาวร ก็เลยนำดอกไม้ทูบเทียนขันห้า
นี่คุณแม่นะคะร้องไห้ตลอดค่ะบอกว่าขอพระลูกชายให้กลับคืนมา
เพราะนี่คือลูกคนเดียวที่เหลืออยู่แม่เชื่อว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
แล้วระหว่างนั้นนะคะ มีกิ้งกือ นี่ฮะ
เลื้อยมาหาแม่ ของพระ ถาวร ตอนที่ กำลังก้มกราบ ถ้าเห็นแล้วมันสิทำให้ เบิดทุกอย่าง

ประหลาดใจว่ากำลังทำพิธีอยู่
กำลังยกมือไหว้กำลังกราบเนี่ย

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็คุยกับนางทองคำนะคะ
ว่าเอ๊ะเมื่อสักครู่นี้ที่มีอาการเกร็งตัวเนี่ยนะคะ ครับ

เธอก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ควบคุมตัวเองไม่ได้ชาไปทั้งตัว
แต่รู้สึกผิดปกติตั้งแต่มาถึงวัดแล้ว
อยู่ก็ไม่ได้สติพี่จำอะไรได้ไหมเมื่อกี้?
รู้ไหมว่ามาบอกว่าหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่อยู่กับหลวงปู่ศรีสุ

รู้ไหมเมื่อกี้เนี่ย หัวหัวคำแต่เพิ่นลง แล้วอาการเป็นยังไง

มันจะมึนแต่มันก็จะสวรรค์โตขึ้นเลย ที่บังคับบ่อยู่นะที่บังคับบ่
จากนั้นค่ะแม่และญาติของหลวงปู่ถาวรก็ไปเก็บข้าวของภายในกุฏินะคะ
ก็มีกลดมีหมอนผ้าห่มเสื่อถุงย่ามจีวรของหลวงปู่ถาวรค่ะ แล้วก็มีชันหมากที่หลวงปู่ถาวรวางไว้หน้ากุฏิด้วยนะคะ
แม่ของหลวงปู่ถาวรก็นำมาแจกให้กับลูกหลานนี่ค่ะมีอยู่สิบเจ็ดคำ
ผ้าจีวอนก็ได้พับแล้วก็แม่เนี่ยกอดเอาไว้ที่อกตลอดเลยนะคะ
แม่ของหลวงปู่ถาวรก็ไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในกุฏิ ไปขอขมาค่ะ
บอกว่าถ้าพระลูกชายทำอะไรเกินเลยไปทำอะไรไม่ดี
ก่อนที่จะมีการทุบกุฏิทิ้ง แม่ก็ไปขอขมาแทนนะคะ
แม่ก็ยอมรับว่าบริเวณข้างองค์พระก่อนที่จะมีการสร้างกุฏิอะค่ะ
มีรูขนาดใหญ่คือใหญ่แบบคนลอดเข้าไปได้อะค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการเอาปูนมาโบกทับนี่นะคะแล้วเหมือนกับสร้างกุฏิตรงนี้
คือแม่บอกว่าก็พอเริ่มสร้างกุฏิเนี่ยนะ
ก็เริ่มเห็นเหมือนแบบผู้ชายตัวดำตัวใหญ่แล้วก็เริ่มนิมิตเห็นพญานาคเจ็ดเสียนมาตลอดนะคะ
ปูมาเด้อ ขอให้เห็นมือนี้เด้อ ขอให้หอดให้ถึงมือนี้เด้อคนสิคนบ่คอยให้ไผ เขาก็เห็นนี่บางคนบ่เห็นนี่นั่นมาเห็นกองอยู่นี่เดี๋ยวนี้ นี่สิบเจ็ด หลานเอาไปสอง แล้วในมือยายท่านผู้ชมครับ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องความเชื่อของหลวงปู่ถาวรเนี่ยนะ
เราได้คุยกับลูกศิษย์ของหลวงปู่ถาวรคนหนึ่งชื่อว่านางจันที
นี่ฮะนางจันทีเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้หลวงปู่ถาวรเคยบอกว่า
เคยไปบำเพ็ญเพียรใต้เมืองบาดานมาแล้ว นี่นะฮะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าใต้เมืองบาดานเนี่ยมีคนอาศัยอยู่ด้วยนะ มีวัดด้วยนะ
มีเด็กวิ่งเล่นด้วยเหมือนกับอยู่บนโลกมนุษย์เลย ค่ะ
หลวงปู่ถาวรเขาเคยเล่าให้กับลูกศิษย์ฟังนะครับ แล้วก็ยังบอกว่า ทุกวันนี้พยายามถือศีลอดนะ
บำเพ็ญเพียรเพราะอยากกลับไปบำเพ็ญเพียรที่เมืองพญานาคอีกสักครั้งหนึ่ง นะ
แล้วเดี๋ยวจะมาช่วยลูกศิษย์ให้ไปด้วยกันด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าการที่หลวงปู่ถาวรหายไปในครั้งนี้เนี่ย
เพราะว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ยคือแกก็เชื่อเรื่องเหล่านี้
แล้วจะเดินลงไปในแม่น้ำโขงหรือเปล่าแบบอยากจะไปเมืองบาดานอะไรอย่างเงี้ย อืม

แต่ว่าก่อนจะทุบเนี่ยได้นำบายสีสามคู่ทูบสามสิบหกดอกนี่ครับ
นำหมากพลูเครื่องสักการะมาขอเข้ามาพญานาค
เพื่อให้การลื้อถอนเป็นไปด้วยความราบรื่น นี่ครับ ค่ะ
เขาทำพิธีกันก่อนนะครับแบบนี้นะครับซึ่งตามความเชื่อเนี่ย
เชื่อว่าหลังมีการทุบกุฏิซึ่งไปสร้างทัพรูเมืองบาดานแล้ว
ตรงนี้นะฮะปู่ดำผาลาเหล็กก็จะโผล่ขึ้นมาจากรู
พร้อมกับพญานาคเจ็ดเสียนขึ้นมา ซึ่งต่อไปก็จะมีการสร้างรูปปั้น
พญานาคเจ็ดเสียนสีดำ จะใช้ชื่อว่าปู่ดำผาลาเหล็ก
ให้แผ่นะแผ่พังพานหันหน้าไปทางแม่น้ำโขง
เพื่อให้เป็นสุริมงคลไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
เพราะว่าไม่ใช่แค่หลวงปู่ถาวรเท่านั้น อืม
คนในพื้นที่บอกว่าพระที่วัดห้วยหมากใต้เนี่ย
คือก็มรณภาพกันมาหลายรูป นะ ค่ะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกนะฮะนี่เป็นภาพมุมสูงนะฮะ
ของแม่น้ำโขงนะครับ มองไปอีกฝั่งก็เป็นฝั่งสปปลาวแล้วนะครับ
ส่วนการค้นหาวันนี้ค่ะชาวบ้านกับลูกศิษย์
วัดป่าห้วยหมากใต้ก็ออกค้นหาหลวงปู่นะคะ
ก็เดินเท้าไปที่ถ้ำยื่นอยู่ข้างข้างวัดนี่แหละค่ะ ลึกเข้าไปหลายร้อยเมตรด้านในมีจอมปลวก
ชาวบ้านก็บอกว่าจอมปลวกคล้ายคล้ายกับพระพุทธรูปอยู่กลางถ้ำเลยนะคะ นี่
นี่ค่ะคุณผู้ชม อืม ดูไปก็เหมือนเหมือนกันนะ
คือถ้ำนี้ต้องคลานเข้าไปนะคะต้องคลานเข้าไป
พอเข้าไปจะมีทางแยกสองทาง ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นถ้ำพญานาคที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขง
ในถ้ำมีรอยเท้าคนค่ะครับเป็นรอยเท้าแบบไม่ใส่รองเท้าสามรอย
แล้วมีรอยนิ้วมือ แต่เหมือนกับมีแค่สามนิ้ว มีรอยหักกิ่งไม้ไผ่สองกิ่ง
คือถ้ำเนี้ยค่ะเคยเป็นที่วิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่ถาวรเมื่อยี่สิบปีก่อน นี่นะคะ
เจอรอยนิ้วแบบนี้รอยเท้าด้วย บรรยากาศที่วัดห้วยหมากใต้วันนี้ก็มีคนมาขอโชคขอลาบนะคะ
เจ้าอาวาสวัด ลำทหารจังหวัดกาญจนบุรี และแม่ของหลวงปู่ถาวร ก็เดินเท้าไปที่พบจีวร
เข้าของเครื่องใช้ของหลวงปู่ถาวรที่ริมแม่น้ำโขงอะค่ะ ไปเพื่อไปทำพิธีแผ่เมตตานะคะ ครับ
พระอาจารย์ท่านบอกว่านิมิตเห็นพระถาวรอยู่ริมแม่น้ำโขงคล้ายกับอยู่ในน้ำค่ะ
แม่ของหลวงปู่ถาวรก็เลยบอกกล่าวต่อพญานาค ขอพระลูกชายกลับคืนมา
ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือมรณภาพแล้วก็ตาม